พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาประทับ
ณ โรงพยาบาลศิริราช นับตั้งแต่ สาม ตุลาคม สองพัน
ตามแถลงการสำนักพระราชวังฉบับที่หนึ่ง รวมระยะเวลา สอง ปีกว่าค่ะ
ทางไทยรัฐทีวีได้เรียงลำดับเหตุการณ์ความสำคัญในปี สองพัน
ให้ได้ติดตามกันค่ะ ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักพระราชวังได้ออกแถลงการณ์ฉบับที่ สิบเก้า
วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รายงานพระอาการอักเสบของพระปัปผาสะหรือปอดส่วนล่าง
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ร่วมกับพระชานุหรือข้อเข่าด้านขวาอักเสบ
หลังจากเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมามีพระประหลอดหรือไข้บางช่วง
หลังจากคณะแพทย์ได้ถวายพระโอสถรักษาพระชานุ ถวายพระโอสถปฏิชีวนะทางหลอดพระโลหิต
และพระโอสถละลายพระเสมหะ ทำให้อาการอักเสบของพระชานุหรือข้อเข่าด้านขวาลดลงบ้างแล้ว
และเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระปัปผาสะหรือปอดข้างซ้าย
ยังมีการอักเสบเหลืออยู่เล็กน้อย คณะแพทย์จึงถวายพระโอสถปฏิชีวนะเพิ่มขึ้นอีกขนานหนึ่ง
ร่วมกับการถวายออกซิเจน ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
สำนักพระราชวังได้ออกแถลงการณ์ฉบับที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ตามลำดับ
โดยวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คณะแพทย์ได้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์
และภาพถ่ายเอ็กซเรย์พระอุระหรืออก พระนาภีหรือช่องท้อง และพระสมอง ไม่พบการอักเสบ
ส่วนพระชานุหรือข้อเข่าด้านขวาดีขึ้นแต่พบการอักเสบที่พระข้ออื่นๆ
วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คณะแพทย์พบการคลายตัวของกล้ามเนื้อพระหทัยผิดปกติ
ความดันของระบบไหลเวียนพระโลหิตในพระปัปผาสะหรือปอดสูงกว่าปกติ
จึงได้ถวายพระโอสถปฏิชีวนะทางหลอดพระโลหิตเป็นระยะ และถวายออกซิเจนอย่างต่อเนื่อง
ร่วมกับการทำกายภาพบำบัดถวาย กับดูดพระเสมหะและพระเขระหรือน้ำลายตามจำเป็น
เพื่อป้องกันการอุดกั้นหลอดพระวายโยหรือหลอดลม วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหายพระทัยเร็ว แต่ผลการเอ็กซเรย์พระอุระหรืออก
ไม่พบการอักเสบของพระปัปผาสะหรือปอด วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระประหลอดหรือไข้สูง สามสิบแปดจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส
คณะแพทย์ได้พยายามสืบค้นหาสาเหตุของการอักเสบด้วยวิธีพิเศษต่างๆทางห้องปฏิบัติการ
ซึ่งอยู่ระหว่างการรอผลตรวจ ระหว่างนี้เริ่มถวายพระโอสถปฏิชีวนะขนานใหม่
เพิ่มทางหลอดพระโลหิต และติดตามพระอาการอย่างใกล้ชิด วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
แถลงการสำนักพระราชวังฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด ระบุพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระประหลอดหรือไข้ลดลง
อัตราการหายพระทัยลดความเร็วลง พระอาการเหนื่อยน้อยลง อัตราพระชีพจรลดความเร็วลง
ผลการตรวจพระโลหิตด้วยวิธีพิเศษยังไม่พบการอักเสบจากเชื้อโรค แต่ยังมีการอักเสบในพระวรกาย ส่วนการอัก
ที่พระข้อลดลง คณะแพทย์ยังคงถวายพระโอสถปฏิชีวนะสองขนาน กับถวายออกซิเจน ร่วมกับถวายกายภาพบำบัด ระหว่างเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม สองพัน
สำนักพระราชวัง ออกแถลงการณ์ตั้งแต่ฉบับที่ ยี่สิบสอง
รายงานผลการติดตามการถวายการรักษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลังจากได้ถวายพระโอสถปฏิชีวนะร่วมกับกายภาพบำบัด
พระประหลอดหรือไข้ได้ลดลง
ผลของการตรวจด้วยวิธีพิเศษทางห้องปฏิบัติการ
ไม่มีการอักเสบจากเชื้อโรค

พบว่าการอักเสบลดลงอีก
ส่วนการอักเสบที่พระข้อหายเป็นปกติ
ดังนั้นคณะแพทย์ได้หยุดถวายพระโอสถปฏิชีวนะ

แต่ยังคงถวายพระโอสถปฏิชีวนะลดการอักเสบ

ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ พฤษภาคม สองพัน

และความดันพระโลหิตลดลงเล็กน้อย
มีการบวมอักเสบของพระชานุหรือข้อเข่าทั้งสององค์
พระโลหิตมีการอักเสบร่วมกับการติดเชื้อในพระวรกาย
และพระปัปผาสะหรือปอดด้านขวาอักเสบเล็กน้อย
เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพัน
อุณหภูมิพระวรกาย พระชีพจร
และความดันพระโลหิตอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้ว
คณะแพทย์จึงงดถวายพระโอสถเฉพาะที่ช่วยเพิ่มความดันพระโลหิต
แต่ยังคงถวายพระโอสถปฏิชีวนะ
พระโอสถลดการอักเสบของพระชานุหรือข้อเข่า
รวมทั้งพระโอสถละลายพระเสมหะ
ร่วมกับการถวายออกซิเจนและกายภาพบำบัด
แถลงการสำนักพระราชวังฉบับที่ ยี่สิบสี่
ได้รายงานการตรวจติดตามพระอาการภาวะน้ำไขสันหลังในโพรงพระสมองมากกว่าปกติ
ซึ่งได้ถวายการรักษาด้วยวิธีใส่สายระบายน้ำไขสันหลัง
จากช่องพระสันหลังบริเวณบั้นพระองค์หรือบั้นเอว
เข้าสู่ช่องพระนาภีหรือช่องท้อง
วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม
คณะแพทย์ได้ขอพระราชทานถวายการแก้ไขปรับสายระบายน้ำในช่องพระนาภีหรือช่องท้อง
หลังจากทรงมีภาวะน้ำไขสันหลังในโพรงพระสมองมากกว่าปกติ
ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้การเคลื่อนไหวผิดปกติของกล้ามเนื้อพระพักตร์หรือหน้า
และติดตามพระอาการอย่างใกล้ชิด
วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพัน
การเคลื่อนไหวผิดปกติของกล้ามเนื้อพระพักตร์หรือหน้าลดลงมากจนเกือบเป็นปกติ
การหายพระทัย พระชีพจร อุณหภูมิพระวรกาย และความดันพระโลหิตอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้ว

สำนักพระราชวังได้ออกแถลงการฉบับที่ ยี่สิบหก
รายงานสรุปพระอาการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

มีพระอาการประชวนพระนาภีหรือท้องเป็นระยะ
ทำให้ทรงได้รับพระกรยาหารไม่เพียงพอ
คณะแพทย์จึงถวายพระกรยาหารเสริมทางหลอดพระโลหิต
การตรวจติดตามพระอาการของพระหาทัยหรือหัวใจ
พบว่าการคลายตัวของกล้ามเนื้อพระหทัยหรือหัวใจไม่ปกติ
จึงได้ถวายพระโอสถรักษามาระยะหนึ่ง
และติดตามพระอาการอย่างใกล้ชิด
ในแถลงการสำนักพระราชวังฉบับที่ ยี่สิบหก ได้ระบุ
หากการรักษาไม่มีพระอาการผิดปกติใด
จะรายงานสรุปพระอาการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทราบเป็นรายเดือน

ในแถลงการสำนักพระราชวังฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด
ได้รายงานการแก้ไขการตีบแคบของหลอดพระโลหิต
ด้วยการขยายบอลลูนและฝังขดลวดค้ำยัน
ร่วมกับการใช้หัวกรอเพชรในที่ตีบแคบบางตำแหน่ง
โดยไม่ต้องถวายยาสลบ ซึ่งผลเป็นที่น่าพอใจ
หลังจากคณะแพทย์ได้ตรวจติดตามพระอาการพระหทัย
พบมีการเปลี่ยนแปลงของคลื่นไฟฟ้าหัวใจ
ซึ่งอาจมีภาวะกล้ามเนื้อพระหทัยขาดเลือด

และแขนงหนึ่งของหลอดพระโลหิตเส้นซ้ายตีบแคบลง
นอกจากนี้เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพัน
คณะแพทย์ได้ถวายการตรวจติดตามปริมาณน้ำไขสันหลัง
ในโพรงพระสมองด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์

คณะแพทย์จึงถวายการติดตามดูแลอย่างใกล้ชิดต่อไป

แถลงการสำนักพระราชวังฉบับที่ ยี่สิบแปด
ระบุพระอาการทั่วไปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บ่งชี้ว่าพระหทัยทำงานได้ดีขึ้น
อัตราการเต้นของพระหทัย อัตราการหายพระทัย
และความดันพระโลหิตอยู่ในเกณฑ์ปกติ
ซึ่งผลการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจและการตรวจพระโลหิต
บ่งชี้ว่าภาวะกล้ามเนื้อพระหทัยขาดเลือดดีขึ้น
เป็นที่น่าพอใจของคณะแพทย์
ซึ่งจะถวายตรวจพระหาทัยด้วยคลื่นเสียงสะท้อน
ติดตามดูการทำงานของพระหทัยในโอกาสต่อไป
วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงมีภาวะน้ำไขสันหลังในโพรงพระสมองเพิ่มมากกว่าปกติ
คณะแพทย์จึงได้ถวายการรักษาด้วยการเปลี่ยนสายระบบน้ำในช่องพระนาภี
หรือช่องท้องโดยไม่ต้องใช้ยาสลบ
ซึ่งผลเป็นที่น่าพอใจ
ส่วนการตรวจติดตามพระอาการของพระหาทัย
หลังถวายการแก้ไขการตีบแคบของหลอดพระโลหิต
พบว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจและการตรวจพระโลหิต
บ่งชี้ว่าภาวะกล้ามเนื้อพระหทัยดีขึ้น
วันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักพระราชวัง
ได้ออกแถลงการฉบับที่ สามสิบ รายงานพระอาการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ระหว่างวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคม สองพัน
ในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมามีพระประหลอดหรือไข้ต่ำๆบ้างเป็นครั้งคราว
พระอาการดีขึ้นแต่ยังถวายออกซิเจน
และถวายการดูแลเรื่องพระเสมหะและพระเคระหรือน้ำลาย

ด้านพระอาการภาวะน้ำไขสันหลังในโพรงพระสมองมากกว่าปกติ
คณะแพทย์ได้ถวายการแก้ไขด้วยการปรับสายระบายน้ำในช่องพระนาภี
หรือช่องท้อง ผลเป็นที่น่าพอใจ
ถัดมาอีกหนึ่งเดือนวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อย
สำนักพระราชวังออกแถลงการฉบับที่ สามสิบเอ็ด
สรุปพระอาการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ระหว่างวันที่ สาม กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพัน
หลังจากคณะแพทย์ได้ถวายปรับสายการระบายน้ำในไขสันหลัง
โพรงพระสมองเป็นครั้งคราว
ทำให้การระบายน้ำไขสันหลังตลอดเดือนกรกฎาคมเป็นที่น่าพอใจ
การตรวจพระโลหิตบ่งว่าอาจมีการติดเชื้อ
คณะแพทย์ได้ถวายพระโอสถปฏิชีวนะ
และได้ปรับพระโอสถเพื่อลดพระเสมหะและพระเขละหรือน้ำลาย

แต่ยังมีพระประหลอดหรือไข้บ้าง
คณะแพทย์ได้เฝ้าติดตามอาการอย่างใกล้ชิด
ในแถลงการสำนักพระราชวังฉบับที่ สามสิบ
ได้รายงานสรุปพระอาการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สิงหาคม ถึง สอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
โดยตลอดเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
ยังมีพระประหลอดหรือไข้ต่ำนานๆครั้ง
โดยไม่มีลักษณะของการติดเชื้อ
จนเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ทรงหายพระทัยเร็ว มีพระเสมหะเหนียวข้นมาก
ผลการตรวจพระเสมหะและพระโลหิต
บ่งชี้ถึงการอักเสบติดเชื้อที่รุนแรง
ส่วนพระปัปภาสะหรือปอดไม่พบการอักเสบ
แต่ความดันพระโลหิตลดต่ำลง
และปริมาณพระบังคนเบาหรือปัสสาวะน้อยลง

การทำงานของพระวกะหรือไตลดลง
ผลการเอ็กซเรย์พบเริ่มมีน้ำคั่งในพระปัปผาสะหรือปอด
คณะแพทย์ได้ถวายการรักษาด้วยการดึงน้ำออกจากพระโลหิต
เพื่อนำปริมาณน้ำส่วนเกินออก
จึงทำให้น้ำคั่งในพระปภาสะหรือปอดได้ลดลง

ความดันพระโลหิตดีขึ้นเป็นลำดับ
ไม่มีพระประหลอดหรือไข้แล้ว
แต่คณะแพทย์ยังเฝ้าติดตามพระอาการอย่างใกล้ชิด
จากนั้นสำนักพระราชวังได้แถลงการ
ฉบับที่ สามสิบสาม วันที่ สี่ กันยายน สองพัน
ระบุพระอาการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ภายหลังการรักษาการติดเชื้อในระบบการหายพระหาทัย
ว่าอัตราการเต้นของพระหาทัย
ความดันพระโลหิตและอัตราการหายพระไทยอยู่ในเกณฑ์ปกติ
ไม่มีพระประหลอดหรือไข้แล้ว
ส่วนผลการตรวจพระโลหิตและพระเสมหะ
พบความรุนแรงของการติดเชื้อลดลง
และพระปับภาสะหรือปอดยังมีน้ำค้างอยู่บ้าง
และปริมาณพระบังคนเบาหรือปัสสาวะยังคงน้อย
คณะแพทย์จึงถวายพระโอสถปฏิชีวนะ

ในแถลงการสำนักพระราชวังฉบับที่ สามสิบสี่
ได้ระบุผลตรวจเลือด เสมหะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีการติดเชื้อลดลง
ส่วนน้ำในพระปับภาสะหรือปอดลดลง

ส่วนผลการตรวจพระโลหิตบ่งชี้ว่าการอักเสบลดลง
ผลเอ็กซเรย์พระปัปผาสะหรือปอดไม่พบลักษณะของการอักเสบ
แต่ปริมาณพระบังคนเบาหรือปัสสาวะยังคงน้อย
ในแถลงการสำนักพระราชวังฉบับที่ สามสิบห้า วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพัน
ที่ และเฝ้าติดตามการทำงานของพระวักกะหรือไตอย่างใกล้ชิด
ลงการสำนักพระราชวังฉบับที่ สามสิบหก รายงานพระอาการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ระหว่างวันที่ สิบสอง กันยายน ถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพัน
ระบุว่าการอักเสบของพระปับภาสะหรือปอดลดลง
และผลการตรวจพระโลหิตไม่บ่งชี้ว่ามีการอักเสบติดเชื้อแล้ว
คณะแพทย์จึงได้หยุดการถวายพระโอสถปฏิชีวนะ
ช่วงปลายเดือนกันยายน พบมีพระประหลอดหรือไข้ต่ำ
พระชีพจรเริ่มเร็วขึ้น หายพระทัยเร็วขึ้น และมีพระเสมหะมาก
คณะแพทย์จึงได้ถวายพระโอสถปฏิชีวนะ ทำให้ไม่มีพระประหลอดหรือไข้
ส่วนการหายพระทัยก็เป็นปกติ พระเสมหะลดลง
ส่วนการอักเสบติดเชื้อของพระโลหิตก็ลดลง
แต่พระบางคนเบาหรือปัสสาวะยังคงมีปริมาณน้อยอยู่
และเฝ้าติดตามพระอาการอย่างใกล้ชิด
สำนักพระราชวังออกแถลงการฉบับที่ สามสิบเจ็ด ระบุว่า
คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เฝ้าติดตามพระอาการและถวายการรักษาอย่างใกล้ชิด
เนื่องจากพระอาการประชวนโดยรวมยังไม่คงที่
และได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้งดพระราชกิจ

คณะแพทย์ได้ขอพระราชทานถวายใส่สายสวนเข้าหลอดพระโลหิตดำ
เพื่อเตรียมการสำหรับการฟอกพระโลหิตระยะยาว
และเปลี่ยนสายระบายน้ำไขสันหลังในโพรงพระสมองบริเวณบ้านพระองค์หรือเอว
ปรากฏว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีความดันพระโลหิตลดต่ำลงเป็นครั้งคราว
คณะแพทย์จึงได้ใช้เครื่องช่วยหายพระทัยเพื่อทำให้ความดันพระโลหิตกลับสู่ระดับปกติ

มีพระชีพจรเร็วขึ้นความดันพระโลหิตลดลง
ผลการตรวจพระโลหิตมีความเป็นกรดเพิ่มขึ้น
และพบว่าปริมาณพระโลหิตที่เข้าสู่พระหฤทัยด้านซ้ายช่องล่างลดลงมาก
เป็นผลจากการที่มีความดันพระโลหิตในพระปัปผาสะหรือปอดสูง
หลังจากนั้นพสกนิกรที่ทราบข่าวได้เดินทางไปเฝ้าติดตามพระอาการที่โรงพยาบาลสิริราช
โดยสวดมนต์ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวน
นอกจากนี้ยังมีสื่อมวลชนทั้งของไทยและต่างชาติ
ไปติดตามบรรยากาศนำเสนอข่าวกันเป็นจำนวนมาก
กระทั่งวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แถลงการสำนักพระราชวังฉบับที่ สามสิบ
แจ้งพระอาการประชวนโดยรวมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ยังไม่คงที่ต้องควบคุมด้วยพระโอสถ
คณะแพทย์ได้เฝ้าติดตามพระอาการและถวายการรักษาอย่างใกล้ชิด
พระอาการโดยทั่วไปมีความดันพระโลหิตลดต่ำลงอีก
พระชีพจรเร็วขึ้น ร่วมกับภาวะพระโลหิตมีความเป็นกรดเพิ่มขึ้นอีก
ผลของการถวายตรวจพระโลหิตบ่งชี้ว่ามีภาวะติดเชื้อ
การทำงานของพระยกนะหรือตับผิดปกติ
คณะแพทย์ได้ถวายเครื่องช่วยหายพระทัยและถวายการรักษาด้วยวิธีทดแทนไต ซี อาร์ อาร์ ที
ประชาชนเป็นจำนวนมากหลั่งไหลเดินทางไปติดตามข่าวพระอาการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จนแน่นโรงพยาบาลสิริราช พร้อมตั้งอธิษฐานจิตและสวดมนต์ถวายพระราชกุศล
หวังให้ทรงหายจากพระอาการประชวน
ขณะที่พลังแห่งความจงรักภักดีจากโลกโซเชียลมีเดียได้เชิญชวนคนไทยสวมใส่เสื้อสีชมพู
เนื่องจากว่าสีชมพูเป็นสีมงคล หมายถึงสุขภาพดีสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์
ซึ่งเป็นวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ประสบกนิกรไทยจากทั่วประเทศสุดห่วงใยในพระอาการประชวรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ต่างมุ่งหน้าไปศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง ลงนามถวายพระพร
โดยนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ พร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีได้ลงนามถวายพระพร
พร้อมทั้งขอให้ประชาชนทุกคนร่วมกันถวายพระพร ขอให้พระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรง
โดยเน้นย้ำว่าประเทศไทยต้องอยู่กับสถาบันพระมหากษัตริย์